มาจินตลามาแล้วจ้า

น้องจิ้นมีซิงเกิ้ลไหมมาฝากด้วยจ้า

สำนึกรักบ้านเกิดต้องมาค่ะ

พาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ค่ะ
ชื่อเพลงนะคะหอโหวตยังคอย

ขอโหวตหนึ่งร้อยหนึ่งก็คือร้อยเอ็ดค่ะ
โหวตนี่คือคล้ายแคนอะไรอย่างนี้
เป็นเครื่องดนตรีอ๋อที่เป็นหมุน
เขาเลยเอามาทำคือหอเนี่ยเขาทำโครงสร้างมาจากบนโบสถ์อะ
ซึ่งหอโหวตเนี่ยค่ะตั้งอยู่ใจกลางเมืองหน้าบึงพลานชัยค่ะ
ในสวนสมเด็จพระศรีนครินนั่นเองนะคะ
เพลงนี้ค่ะจินตลานะคะบอกว่าดีใจมากที่ได้นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ตอนที่สัมภาษณ์ไปน้ำตาก็คลอไปคุณผู้ชมนะคะ
คือที่ผ่านมาพี่จินตราเขาร้องเพลงที่จังหวัดอื่นดังไปหมดแล้ว
อย่างเตางอยสกลนครแต่บ้านเกิดดิฉันยังไม่เคยร้องเลย

ซึ่งครั้งนี้นะคะได้หมอลำชื่อดังนกวงศกรนะคะมาแสดงคู่กับน้องยูกิเพ็ญพกาค่ะ

ซึ่งนะคะเรื่องนี้ก็มีน้องพิมนาคัมไฮนะคะเน็ตไอดอลชื่อดัง
แล้วก็อีกหลายท่านค่ะมาร่วมแสดงด้วยค่ะ

จริงถ่ายทอดเรื่องราวของสาวร้อยเอ็ดค่ะน้องยูกินำแสดงค่ะ
ที่เคยปิ๊งรักชายหนุ่มแล้วปรากฏว่าชายหนุ่มเสื้อดำ
ปันใจไปปิ๊งรักคนอื่น
แล้วตำตาตำใจมากเพราะว่าแบบพามาที่หอโหวตเหมือนกัน

แล้วเนี่ยมีคุณพิมนาคำพายเนี่ยเขาก็เล่นเป็นเพื่อนด้วย

คุณผู้ชมเราไปฟังความรู้สึกของทั้งจินตรานะคะ
คุณนกพงศกรแล้วก็น้องยูกิกันเลยค่ะ
มื้อนี้ได้มีโอกาสกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของ

มื้อนี้มีนักแสดงร่วมเยอะแยะมากมายนะคะ
บ่ว่าสิเป็นน้องนกพงศกร แล้วก็น้องยูกิ
น้องพิมพ์หน้าคำให้แล้วก็ตากล้องนะคะ
แพนไปทีมงานกำลังถ่ายทำอยู่
เพลงหอโหวดนี่จินเองมอบให้
พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะคะ

ว่าท่านเคยมาหอโหวตนะคะ
อีหลาบอกเลยว่าสวยมากค่ะ
หนูเคยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ

บ่แม่นกลางธง หยอก
หยอกหยอกยังไงก็ฝากผลงานนะครับ
ชิ้นใหม่ในของพี่จินด้วยนะครับผม
รับรองว่ามวนแน่นอนครับ
ติดตามได้นะคะก็คือเพลงเนี่ยปล่อยไปเมื่อวานนะคะยอดวิวก็โอ้โหทะลุทะลวงอยู่เหมือนกัน
เพลงนี้ซึ้งมากนะคุณผู้ชมหอโหวตยังคอยอย่าให้เจอนะผู้ชายอย่าพาไปอีกนะ
ไปติดตามกันได้เพลงของพี่จินตรานะคุณผู้ชม